มงคลกิจสุขสินธารานนท์จากนักร้องเรียนเรื่องทุจริต
สู่เก้าอี้หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิลัยชูนโยบายปราบโกง
ถึงขั้นต้องตายกันไปข้างใดข้างหนึ่ง
พริษฐ์ วัชรสินธุ ดีกรี ปรัชญาเศรษฐศาสตร์และการเมือง
จากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ตั้งใจแน่วแน่ที่จะก้าวสู่ถนนการเมือง
สังกัดพรรคประชาธิปัตย์เจ้าตัวยืนยันผมเป็นแค่หลานอภิษฎ
ไม่ได้มีอภิษฎเหนือใคร
ณัฐพงศ์รอบคอบ นักสร้างแบรนด์ระดับตัวท็อปในวงการเศรษฐกิจและการเมือง
ครั้งนี้คันไม้คันมือขอลงสนามเรียกเรตติ้งในนามพรรคพลังท้องถิ่นไทย
นัดดันัยชนิดวัฒน์หนุ่มหล่อมากความสามารถ
ผ่านงานทั้งพระเอกละครและพิธีกรมาแล้วนับไม่ถ้วน
ครั้งนี้อาสาเป็นตัวแทนพรรคพลังธรรมใหม่
ชิงชัยในสนามเลือกตั้งสักครั้ง
ไกรเสริมโตทัพเที่ยงขอคิดใหญ่บนเส้นทางการเมือง
สลัดภาพทายาทปลากระป๋องปุ้มปุ้ย
ลงสนามในนามพรรคพลังประชารัฐ
เจ้าตัวบอกชอบความท้าทาย คงเสียดายถ้าไม่ได้ลองทำ
ปุ้นตีรัฐสิริจันทโรภาส
หนุ่มที่มีดนตรีในหัวใจและนักกิจกรรมตัวยง
เหลืออีกหนึ่งอย่างที่เขามุ่งหวัง
คือเข้ามาทำหน้าที่สอสอในสภาสังกัดพรรคเพื่อไทย
พันนิกาวานิสอดีตสื่อมวลชนที่ผันตัวมาเป็นนักการเมือง

ด้วยความหวังจะดึงนิวเวอร์เตอร์
มาสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมไทย